คุณผู้ชมครับมาดูคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดแพร่นะฮะ
มันก็สืบเนื่องมาจากการที่สองสามีภรรยานะฮะ
สามีเป็นชาวอังกฤษชาวต่างชาติ

หายไปจากบ้านพักในพื้นที่ตำบลช่อแฮม

หายไปอย่างลึกลับเลยพร้อมกับรถพลิกอัพสีขาว
หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามหนึ่งแปดหนึ่งแพร่
หายไปตั้งแต่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะฮะ
ฝ่ายสามีชื่อว่านายอลันสก๊อตฮ็อก

ส่วนภรรยาชื่อว่านางหนอดสุดแดน

นายอลันสก๊อตฮ็อกเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดนะครับ
นางหนอดสุดแดนอายุหกสิบเอ็ดเท่ากันเลยนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็สืบสวนจนจับตัวผู้ต้องหาได้สามคน
แล้วก็ทราบว่าเป็นคดีฆาตกรรม
แล้วก็ฝังศพไว้ในพื้นที่บ้านของผู้ตายนั่นแหละ
นายอลันสก๊อตฮ็อกนะฮะเพราะว่าพื้นที่บ้านเขากว้างใหญ่มากนะครับ
ก็เลยต้องใช้รถแบ็คโฮลมาขุดเพื่อจะหาว่ามีศพฝังอยู่ที่นี่จริงหรือไม่อย่างไร
เมื่อวานนี้ก็ขุดกันวันนี้ก็ขุดอีกนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งวันนี้ระดมกำลังกันกว่าหนึ่งร้อยนายนะฮะ
แล้วตำรวจก็เอาสุนัขตำรวจมาด้วยนะครับ
มาตรวจสอบพื้นที่เอารถแบ็คโฮมาขุดดินบริเวณสวนหลังบ้านของนายอลันสกอตฮอกนะครับ
เนื้อที่กว่า แปดสิบสี่ ไร่ อยู่ในพื้นที่หมู่ หก ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มาดูกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปขุดดินตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ
จนกระทั่งสิบโมงสิบห้านาทีก็ไปพบร่างของสองสามีภรรยา
ในลักษณะของร่างเนี่ยคือถูกโยนลงไปในหลุมลึกเกือบสามเมตร
แล้วก็เอาผ้าใบสีแดงสีขาวนะฮะเอามาปิดบังศพเอาไว้ก่อน
เพื่อไม่ให้ประชาชนมาเห็นสภาพศพนะครับก่อนจะลำเลียงศพออกมาด้านนอก
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแพร่เพื่อผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
นี่ฮะสภาพในพื้นที่ คือเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็มาค้นหาศพในพื้นที่นะครับ
ขุดบริเวณนี้แต่ว่าตอนนั้นเมื่อวานนี้ขุดไปลึกหนึ่งเมตรไม่เจอนะฮะ
วันนี้ขุดลึกกว่าเดิมนะครับลงไปเกือบสามเมตรแล้วก็เจอศพนะครับ
ก็ได้ข้อมูลมาจากการสอบปากคำผู้ต้องหานะฮะที่จับกลุ่มได้สามคนนะครับ
พอพบศพญาติของนางหนอดผู้เสียชีวิตบอกกับผู้สื่อข่าวของเราสั้นนะครับ
บอกว่าพอรู้ว่าเป็นคนในครอบครัวที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าแต่ละคนก็อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันนานจะไปมาหาสู่กัน
ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่าง พี่ชายกับน้องสาวก็ไม่รู้ว่าจะเคยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
แต่คิดว่าการที่อยู่ด้วยกันถ้ามีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกันตามภาษาก็อาจจะมีบ้างนะ
แต่ว่าถึงขั้นที่จะฆาตกรรมกันขนาดนี้ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านก็บอกว่าตกใจ
เพราะว่าผู้ต้องหาสามคนที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะครับหนึ่งในสามนะคือพี่ชายแท้ของนางหนอดนะ
ที่เป็นภรรยาของนายสก๊อตฮ็อกที่ถูกฆาตกรรมแล้วก็ฝังดินไว้ในพื้นที่บ้านทั้งคู่เลยนะครับ
คนในพื้นที่ก็ก็อยู่กันปกติ แต่ว่าพอวันที่สิบเก้าตอนเช้า ก็รู้ข่าวแค่ว่า

ฝรั่งกับเมียไทยหายแค่นั้นคือคือปกติว่าไม่ได้ตกใจว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มันที่แรกคือมันไม่มีคนสงสัยว่ามันจะถึงขั้นนี้
แต่แต่ที่เขาสงสัยเขาบางทีเขาก็เล่ากันไปว่าชาวบ้านเขาก็เล่ากันไปว่าเขาไปต่างจังหวัดไปเชียงใหม่ไปอะไรตามปกติที่เขา ที่ฝรั่งเขาไป
เขาจะเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้สงสัยแต่แต่พอพอหลายวันเข้ามันก็เหตุการณ์มันก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปก็ ผลสุดท้ายก็เป็นแบบนี้
มันก็ตกใจตกใจอย่างหนึ่งแต่แต่อีกถ้าไปคิดในอีกแง่หนึ่งก็คือไม่ใช่คนในพื้นที่ในตำบลเราในบ้านเราแค่นั้น
แต่ถ้าเป็นคนในระแวก คนในในระแวกตรงเนี้ย อาจจะความรู้สึกก็จะอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้หนึ่งเขาเป็นคนต่างชาติแล้วสองภรรยาเขาก็ อาจจะเป็นคนต่างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เคยสนิทครับไม่เคยแต่ว่าถามว่ารู้จักไหมเพราะว่า เขาเขาเคยมีภรรยาอยู่ตำบลนี้ ก็
ก็รู้จักที่แรกไม่ได้คิดเพราะว่าผมที่แรกผมผมก็ไม่รู้เนอะว่า ว่า ตัวของคนในครอบครัวเขาเป็นคนทำคือไม่รู้
แรกมันไม่รู้เลยไม่มีใครรู้ แต่มันมารู้หลังจากที่ตำรวจเขาไปเจอรถ แต่ถึงขนาดตำรวจเจอรถแล้วยังไม่รู้เลยว่า ใครเป็นคนเอาไป
คือก็ชาวบ้านก็ต่างคุยกันไปต่างนั้นนะ อีกข่าวอีกคนก็ว่าไปอย่างคนก็ว่าอย่างคือตอนนั้นความจริงไม่ชัดเจน นะครับแต่ตอนนี้ก็ ก็ชัดเจนขึ้น
คือข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะบอกว่าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งสามคนเนี่ยอันดับแรกเลยเขาตามเจอจากรถกระบะฟอร์ดสีขาวที่หายไปพร้อมกับสองสามีภรรยาคนนี้คือกระบะคันนี้เนี่ย
อยู่ดีๆเอาไปขายต่อไปตกอยู่กับพ่อค้าวัวชาวลาวที่อยู่ในประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด กันยายนคือเอาไปขายต่อหลังจากสองสามีภรรยาคู่นี้หายไปแค่สองวัน แล้วก็มีคนมาบอกว่าพี่ชายของนางหนอดผู้เสียชีวิตนี่แหละเป็นคนมาจ้างให้ขับรถกระบะคันนี้ไป ครับ อืม
ก็เลยตามเจอพี่ชายของนางหนอดก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกหลังจากนั้นก็เลยมีการรวบรวมมาสามคนพี่ชายนางหนอดแล้วก็อีกสองคนที่เป็นคนที่ร่วมก่อเหตุเนี่ยนะคะคือเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับว่า พี่ชายนางหนอดเนี่ย มีปัญหาทะเลาะกับนางหนอดอยู่บ่อยๆเพราะว่าสามีนางหนอดชอบด่าว่าแรงๆ
ทำให้เกิดความอึดอัดใจแล้วก็แค้นสะสมมานานน้องสาวไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยพูดอะไรให้ดีขึ้นแล้วเหมือนกับแค้นสะสมก็เลยวางแผนลงมือก่อเหตุฆ่านะคะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นคือบ้านของพี่ชายนางหนอดเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านนางหนอดไปแค่สามร้อยเมตรเลย
มันไม่ไกลกันมากแล้วก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย ตำรวจสภพระธาตุช่อแฮทีมแพทย์โรงพยาบาลแพร่และทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบศพนะคะ ครับ
รวบรวมพยานหลักฐานกันเสร็จแล้วเนี่ยพันตำรวจเอกมนัสเกิดสุโขผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดแพร่พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหาสามคนไปสอบปากคำนะคะ
เปี้ยกับนายกิติพงศ์เขาเป็นญาติกันด้วยนะคะ
พลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกมณัฐเกิดสุโข
ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดแพร่
ก็เลยร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่ม
หลังจากสารจังหวัดแพร่ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสามคน
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
จากการสอบสวนในเปี้ยกับนายกิติพงศ์รับสารภาพ
ว่านายวารุธพี่ชายของผู้เสียชีวิตพี่ชายของนางหนอดนะคะ
เป็นคนจ้างหวานให้ลงมือฆ่านางหนอดกับนายอลันสามีชาวต่างชาติ

คนรับเงินคือในเปี้ยรับเงินมาห้าหมื่นเต็ม
เปี้ยแบ่งให้นายกิติพงศ์ สามพัน บาท
คือ สามพัน บาทคุณก็รับจ้างไปฆ่าคนแล้วเหรอคะ

ส่วนนายวารุธพี่ชายของนางหนอดผู้เสียชีวิตให้การภาคเศษนะคะ
คือยังกึ่งรับแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะ
ส่วนประเด็นสาเหตุการลงมือก่อเหตุผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ายืนยันว่าเป็นปัญหาในครอบครัว
นายวารุธพี่ชายของนางหนอดอ้างว่าถูกด่าว่าอยู่บ่อย
ใช้เวลาวางแผนแล้วก็จ้างวานมือปืนมายิงเนี่ยสองสามอาทิตย์นะคะ ครับ

เพราะว่าตัวนางหนอดเองก็เป็นน้องนายหนัด
ก็ชักชวนกันมาอยู่ที่เมืองไทย
ตอนแรกเห็นบอกว่าเขาจะไปอยู่สเปนกัน
ก็ให้มาอยู่ที่เมืองไทยมาอยู่กับญาติพี่น้อง
คนเราญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันพออยู่ไปนานมันก็นะ กระทบกระทั่ง
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็อึดอัดใจ
บางครั้งด่าว่าเขา หนักๆเนี้ย
หลายเรื่องเขาก็เก็บสะสมไว้ในใจ
จนมาตัดสินใจนี่แหละนะครับ
เขาบอกว่าร้านอาหารเขาได้จากการที่เขาไปทำงานอยู่ที่สก๊อตแลนด์เนี่ย
ไปที่บ้านผู้ชายเนี่ยไปอยู่แถวนั้นน่ะ
มาสี่ปีขณะนั้นเนี่ย
เงินปอนด์เนี่ยปอนด์ละเจ็ดสิบกว่าบาท
เขาก็ได้มาเยอะพอสมควรเขาก็มาเปิดร้านอาหาร
ตอนหลังมันก็อาจจะเจ๊งนะ

เขาบอกเขาคิดมานานแล้ว

ถูกด่าเรื่อยๆถูกด่าเรื่อยๆอย่างเงี้ยตั้งใจฮะ
เพราะว่าน้องสาวไม่เข้าข้างเขาเลยเขาบอก
ทุกครั้งเข้าข้างแต่สามี
อืมเนี่ยค่ะเหมือนกับโกรธแค้นสะสมไปเรื่อย
คือจริงแล้วนายวารุธพี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เคยไปทำงานอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าถูกสามีชาวต่างชาตินายอลันเนี่ย
ไล่ออกจากการทำงาน ก็เลยทำให้ยิ่งโกรธไงถูก ด่าด้วย ครับ อืม
ถูกไล่ออกจากการทำงานด้วยก็แค้นสะสมมาจ้างวานฆ่าแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มองว่าน้องสาวตัวเองนี่ไม่เข้าข้างตัวเองเลย
เข้าข้างแต่สามีต่างชาติคือถ้าไม่พอใจก็
ก็ย้ายไปทำงานที่อื่นก็ไม่ต้องไปอยู่กับเขา แต่นี่คือไปฆ่าเขาเลย ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ภรรยาของนายวารุธหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงมือฆ่าในครั้งนี้
หลังจากนี้จะมอบหมายให้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดแพร่
สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้อย่างละเอียดรวมไปถึงพยานแวดล้อมอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ยืนยันว่าคดีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีก่อนหน้านี้ที่มีการนำรถไปขายนะคะ
เพราะอย่างที่บอกว่าเจอรถว่าเอาไปขายต่อหลังจากทั้งสองคนเขาหายไปจากบ้านประมาณสักสองวันเองนะคะ
ครับ คาดว่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปชี้จุดและทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้ค่ะ
มูลที่ผู้ต้องหาได้ให้ปากคำกับตำรวจเอาไว้นะครับ
เท้าความให้ฟังก่อนนะครับว่าในเปี้ยคำใส อายุหกสิบสองปีเนี่ย

แล้วในเปี้ยก็เป็นญาติกับนายกิติพงศ์คำวันอายุยี่สิบสี่ปี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับ
ระหว่างที่นายอลันสก๊อตฮ็อกกำลังให้อาหารเป็ดอยู่

ช่วงนั้นในเปี้ยถือปืนลูกซองสั้นมาซุ่มบริเวณใกล้กับเล้าเป็ด
ก่อนจะลั่นไกลปืนยิงนายอลันหนึ่งนัด
กระสุนนี่เข้าที่เบ้าตาฝั่งซ้ายนะครับ
แล้วก็กระเด็นไปเข้าที่อกด้านขวาด้วยจนเสียชีวิต

เปี้ยก็พยายามเดินไปที่โรงรถหน้าบ้านของสองสามีภรรยา
ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นายกิติพงศ์เข้าไปล็อกคอนางหนอด
ก่อนที่นายวรุษพี่ชายของนางหนอด
คว้าประแจมาตีที่ศีรษะ
แล้วก็แผ่นหลังของน้องสาวตัวเองนะ
จนล้มลงไป แล้วทั้งสามคนก็ร่วมกันเคลื่อนย้ายร่างของนางหนอดกับนายอลันที่ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ไปที่หลุมแล้วก็ฝังนะฮะอืม
คือนางหนอดตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตายหรือสลบนะ ค่ะ
แต่พี่ชายนายวรุษเนี่ยเอาไปฝังเลยนะครับ
โดยมีนายวรุษเป็นคนขับรถแบ็คโฮ
หลุมในจุดดังกล่าวลึกเกือบสามเมตร
ใช้เวลาขุดอยู่นานหนึ่งชั่วโมง
แต่ทีนี้น้ำมันรถแบ็คโฮลมันหมด

ก่อนที่จะโยนร่างของสองสามีภรรยาลงไปในหลุม
แล้วก็ฝังกลบเสร็จตอนประมาณสองทุ่มกว่า
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
เปี้ยมือปืนอ้างว่าหลังจากก่อเหตุแล้วเอาปืนไปโยนทิ้งในพื้นที่อำเภอลองนะฮะ
แล้วก็ถูกตำรวจจับได้ในพื้นที่ที่บ้านของเขาที่อำเภอวังชิ้น
ส่วนจุดทิ้งปืนจุดไหนตรงไหนอย่างไรตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียด
พาไปชี้จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนนายอลันกับนางหนอด เป็น สองสามีภรรยาที่อยู่กินกันมานานกว่าสิบปีแล้ว
ไม่มีลูกด้วยกันนะฮะก็นายอลันสก๊อตฮ็อกชาวอังกฤษเนี่ยนะฮะ
มีอาชีพเป็นวิศวกรลงทุนทำธุรกิจหลายอย่างมีฐานะเข้าขั้นเศรษฐีนะครับ
เมื่อมาเจอกับนางหนอดอยู่กินด้วยกันก็ตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ในช่วงบ้านปลายที่จังหวัดแพร่มาปลูกบ้านหลังใหญ่มาซื้อที่ทำสวนเกษตร

ก่อนจะหายตัวไปเนี่ยแล้วก็พบเป็นศพ
มีรายงานว่าทั้งคู่ได้นัดกับหลานชายของนายอลัน
จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปพบแพทย์
แล้วอยู่ดีสิบเก้ากันยายนทั้งคู่ก็ติดต่อไม่ได้เลย
หายไปพร้อมกับรถกระบะไง
ซึ่งสรุปแล้วคือเขาถูกฆ่าตายตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ที่บ้านของเขา รถกระบะก็มีคนขับไป